เราไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ต้องขังที่ไปแหกเรือนจำมานะครับ
ตำรวจสรุปว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้มีการไม่ได้มีการขบวนการที่ไปช่วยผู้ต้องขังหลบหนี
แต่ว่าทั้งหมดทั้งหมดที่เขาช่วยคือเป็นญาติ
ญาติของผู้ต้องขังเองที่เขาอาศัยจังหวัดที่ญาติไปเยี่ยมแล้วก็แบบปรึกษาหารือกัน
ไม่ได้มีขบวนการที่เป็นกิจจะลักษณะเครือขายยาเสพติดอะไรแบบนี้
แต่เขาวางแผนกันเป็นเดือนแล้วอาศัยตอนญาติไปเยี่ยมพูดคุยกันว่าจะหลบหนียังไง
จะทำยังไงจะเอาใครมารับพาไปตรงนู้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะฮะนะครับ
ก็มาดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความคืบหน้าทั้งหมดนั้นสรุปออกมาอย่างไรกันบ้าง
ผลตำรวจโททศวรรษหิมรันบุรณะนะฮะเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงผลการจับกลุ่มนักโทษทั้งสามคนที่ไปแหกออกมาจากศาลนะจังหวัดพัทยาแล้วก็หลบหนีกันไปนะขณะเดียวกัน
ก็คือนางสาวสิรินภาทั้งสามคนเป็นนักโทษนะ
ชุดนักโทษแล้วก็มีโซ่ตรวนอยู่ที่ข้อเท้าก็ยืนยันว่าการหลบหนีในครั้งนี้ไม่ใช่การว่าจ้าง

ไม่ได้มีคนในคนในเรือนจำตำรวจอะไร

มีการวางแผนมานานกว่าหนึ่งเดือนครับ

แต่ละครั้งแต่ละครั้งจะพูดคุยกันวางแผนกัน

ไปซ่อนซุกซ่อนอาวุธปืนกับมีด
แล้วก็เข้าไปในห้องขัง

ก็ยอมรับว่ามีความบกพร่องจริงในการตรวจค้น

อันนี้ยอมรับว่าเป็นความบกพร่องในการตรวจค้น
ก็เลยทำให้มีช่องโหวตในการเอาปืนเอามีดเข้าไปได้

หลังจากนี้ก็จะมีการวางมาตรการป้องกันกันต่อไป
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไป
กับสามผู้ต้องขังที่หลบหนีในความผิด
ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่โดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันหลบหนีระหว่างการถูกจับขัง

ส่วนอีกสิบคนซึ่งเป็นคนพาหนี

ร่วมกันมีอาวุธปืนและมีดไว้ในครอบครอง

และร่วมกันกระทำโดยประการใด
ให้ผู้ที่ถูกคุมขังตามอำนาจศาล

โดยเมื่อวานเนี่ยไม่มีการทำแผนนะครับ
เนื่องจากว่ามีภาพวงจรปิดทั้งหมดทั้งมวลแล้ว

รวมถึงคดีนี้มีผู้ร่วมขบวนการหลายคน
ซึ่งยากต่อการควบคุม ตอนแรกก็มีกระแสข่าวว่ามีการจ้างกัน ใช่ไหมฮะวงเงินสี่สิบล้านด้วย ผมก็บอกว่าผมเรียนไปแล้วนะกลับเรียนไปแล้วว่าเมื่อวานที่เราได้มีการจับกุมนะฮะ
สืบสวนแล้วก็ในการทำงานคณะทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับแล้วก็บอกว่าบางคนบอกว่าเป็นขบวนการก็ไม่ใช่อีก นะครับขบวนการนี่คือต้องเป็นเครือข่าย
แต่อันนี้จากอาศัยจาก แฟน
พี่น้องคนรู้จัก นะครับเตรียมการในการหลบหนี
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากการแถลงข่าว
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในหน่อยหนึ่งในผู้ต้องขังที่ถูกจับเอาได้เนี่ยเขาปีนเลยปีนห้องขังตะโกนช่วยผมด้วยผมถูกกลั่นแกล้งยาเสพติดไม่ใช่ของผมเอาไปฟังเสียงเขาหน่อย
มันก็เป็นประเด็นว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า คือลักษณะอ้างว่าไปโดนยัดยาค่ะ เออ
นักข่าวถามทำไมพี่หนีออกจากศาลคะเขาบอกผมถูกกันแกล้งครับ
ผมไม่มียาเสพติดสักหน่อยเลยครับผมขึ้นสารปุ๊บก็ต้องจำยอมครับ
อะไรแบบนี้นะฮะผู้สื่อข่าวก็ต้องการจะถามต่อแต่ตำรวจคุมตัวหน่อย
ออกไปเลยไม่ให้ตะโกนได้ไม่ให้ปีนได้ครับ
พัทยาก็บอกว่าที่ผู้ต้องหาตะโกนเนี่ยเขาเครียด
ที่ผ่านมาผู้ต้องหาเรียกร้องตามสิทธิ์ตลอดเลย
แต่ยืนยันนะว่าไม่มีใครกันแกล้งเขาหรอก
หลังจากนี้จะจัดกำลังเฝ้าเป็นพิเศษ
แล้ววันนี้ก็จะมีการขออำนาจศาลพัทยาไปฝากขังเพิ่มเติมอีก
สำหรับอาการบาดเจ็บของในบาส
แพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสาแก้วยืนยันว่า
ยังไม่เสียชีวิตนะครับยังมีชีวิตอยู่
ยังอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์และพยาบาล
ซึ่งอาการก็สาหัสอยู่เหมือนกัน
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแต่ว่ายังไม่เสียชีวิต
ส่วนแฟนสาวของเขาตอนนี้ไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจแล้ว

แล้วก็มีการได้รับความกระทบกระเทือนทางสมอง
เพราะกระสุนมันก็ถากกันไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้น
รวมทั้งภรรยาเขายืนยันว่าไม่ได้ตั้งคัน
ใช่ค่ะ แค่ประจำเดือนไม่มาประมาณ สามเดือน นะครับ อืม

แล้วก็วิตกไปเองนะครับ